ดูดูดูดูป่าป่าว
ช่วงเมนูตู้เย็น
มาเริ่มเลยมาเริ่มเลย

เออฉันก็สงสัยว่าใส่ทำไมอะ

เยอะมันเยอะมันต้องโกยโกยออกจากตู้เย็น
นี่นี่นี่โกยแล้ววางไว้นี่นี่

มีมีมีคือเป็นเมี่ยงปลาทูถ้าคนจะเห็นเมี่ยงปลาทูเนี่ยนะคะ
เขาจะกินแยกเช่นเขาหั่นขิงเป็นเตาหอมเป็นเตาถั่วแยกอะไรแยกนะคะ
แต่เมี่ยงปลาทูเราเนี่ยเรา คลุก ไปเลย คลุกไปเลยนะคะ หั่นแบบเล นิน
ไม่ใช่ เต๋านะ สูตรก็ไม่ ยาก อุ๊ย พี่อู๊ดเดี๋ยวให้พี่อู๊ดทำอะไร ก่อนดี ครับ
พี่วุฒิซอยต้นหอมก่อนค่ะ ซอยต้นหอม ซอยฝอย
นี่ปลาทูเนี่ยจริงๆนะ ที่บ้านทำนี่คืออย่างนี้ค่ะ

อันนี้คือเราทำเมนู เมี่ยงปลา ทู เราไม่ ทอด

เมี่ยงปลาทูไม่ทอดไม่ทอดไม่ชอบกินของ
ปลาทูที่เรามาเนี่ยครับจะบอกไว้ก่อนว่าเป็นปลาทูที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคาร

เป็นปลาทูเคล็ดลับ ก็คือปลาทูเกิดวันตายวันเสาร์

ถ้าเผาวันนะคะโอ้โหไปรอวันพุธไม่ได้สิ

ไม่จะบอกว่าไม่ไม่ไม่ไม่ทานปลาทูทอด เพราะว่าปลาทูเนี่ยเขาเป็นปลาที่เนื้อมันอยู่แล้วสังเกตสิคะ
ปลาทูเป็นปลาเนื้อมันถึงแม้กระทั่งย่างเนี่ย
คุณแกะออกมาเนื้อก็จะมัน อร่อยน่ารับทาน

ไม่รู้สิแม่อะไรก็ไม่รู้อะ

แข็งเนี่ยมันมีแม่คะนิ้งเนี่ยปลาทูแม่คะนิ้ง

ไม่ต้องฝอยขนาดนี้ก็ได้ ห่างนิดก็ได้
และเดี๋ยวผักชีรากเราเก็บไว้นะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์เดี๋ยว

จะทำแกงใช่ใช่ใช่
ใช่จริง ๆ จริง ๆ

ผมบอกเลยว่าผักชีนี่รากผักชีขาดไม่ได้
โอ้มันหอมเด่นขึ้นมาเลยนะ ใช่ครับ

แล้วร้านคุณขายอะไรเดี๋ยวขอคุยนิดร้านคุณขายอะไร
ขายกาแฟแล้วก็ขายเอ่อขายชาบู
ชาบูอิน ดี้ เป็น ที่เขา ปิ้งเปิ้งอะไรเนี่ยนะ
เป็นต้มครับลวกอะไรอย่างนี้ฮะ

อารมณ์ เกาหลี แล้วคุณ ขายเป็นซีฟู้ดหรือขายเป็นเนื้อสัตว์ใหญ่
ขายเป็นทุกอย่างครับเป็นซีฟู้ดก็มีเป็นเนื้อสัตว์ใหญ่ก็มี

รสชาติดีมากเลยครับผมแวะไปทานนะฮะ
นี่พี่พี่ผ่านไปวันนั้นพี่รู้แล้ว

โหหมามากันเต็มเลยอะ ไม่
ไม่คนคนต่างจังหวัดเขารักหมา

วันนั้นพี่มาพี่วันนั้นประชุมหมา

พี่ก็เห็นลูกคงลูกค้าก็นะรักสัตว์ก็วันหยุดวันหยุด
ใช่ก็พอลวกเสร็จปุ๊บเขาก็เอาไปให้หมากิน

ผมล้างผมแทบจะลวกเลยด้วยซ้ำครับพี่ครับ
เออเออเอางั้นโกยไอ้นี่มาในชามนี้มาในชามนี้อะ
อันนี้โชว์การย่างให้ ดูนะคะ
แล้วขายกาแฟได้เป็นกาแฟเยอะฮะ
ผมอยากจะบอกเลยนะว่ามาใครที่ดูรายการนี้ตอนนี้ผมว่าได้เปรียบ

การย่างปลาทูทุกคนจะคิดอย่างเดียวว่าต้องใช้ไอ้ที่เหล็กหนีบมาหนีบ ต้องใช้ก่อไฟ ย่าง เหล็กปิ้งอะ พี่ ไม่รู้หรอกพี่เรียนต่ำ อ่าไอ้ที่เป็นตะแกรงตะแกรงหนีบ มี เหล็กหนีบมาหนีบ อ๋อเป็นตะแกรง ตะแกรง
อันนี้โชว์กันย่านแต่บอกว่าก่อนที่คุณอู๊ดจะมา

เราก็ได้แอบทำในครัวเล็กๆของเราหลัง
ตุ๊กครับแล้วเทคนิคการย่างกริวอะไรอย่างเงี้ยมัน
มันต้องกี่นาทีหรือว่าอะไรไงเปิดไฟขนาดไหนยังไงอย่างงู้นอย่างนี้
ก็ไม่รู้ว่าย่างย่างอยากไปนอนก็ไปนอน
แล้วลุกขึ้นมาถ้ามันไหม้ก็ทิ้ง
ก็ไม่เห็นจะต้องจะกี่นาทงนาที

ก็เนี่ยสมมติย่างๆอยู่แล้วพี่ง่วง
พี่ก็ไปนอนพอพี่ตื่นมาเอาตายแล้วไม่
ปิดไปเลย โอเค ครับผม อะ พอมาปั๊บไม่ไม่ก็ทิ้ง
โอเคครับรายการที่คุณต้องพาลูกพาเมียคุณดูเลยนะฮะ
ผมจะได้เคล็ดลับอะไรเยอะแยะมากมายเลย
และนี่ต้องให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าเขาเป็นปลาที่เนื้อมัน

ใช่ส่วนเกินโอ้ คุณอู๊ดที่เป็นคนที่เล่นไม่อยากเรียกคุณเลยว่ะเสียดายปาก
ปกติให้เกียรติแขก ไม่พอพอพูดแล้วมันอยากอ้วกขึ้นมาเองอะ

ไม่อู๊ด เออค่อยดีขึ้นหน่อยไอ้อู๊ด
เออ ผมก็รู้สึกดี เออ
ไม่เมื่อก่อนอู๊ดเล่นดนตรี ไม่มีใครรู้ว่าอู๊ดเล่นโอ๊ย อะไร ครับผม อุ้ย
มีอะไรเหรอ ซ้อมไว้ เผื่อโดนแล้วจะได้ไม่ต้องตกใจเยอะ
อันนี้ ไม่เล่นดนตรีที่ไหนอย่างไร ดนตรีแล้วไงต่อครับ
สมัยก่อนก่อนก่อนก่อนที่จะมาเล่นเป็นต่อใช่ไหมฮะ นี่นี่พอเราย่างเสร็จใช่ไหม
เอาดนตรี กูหายไปไหนแล้ว วะเนี่ย โอ้โหถามโดดมากเลยอะครับ ไม่ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวสิ ไม่ย่างเสร็จกระทิง
ขยะไง เฮ้ย จะทิ้งทำไมล่ะครับพี่ ไม่ได้ทิ้งพูดเล่น
อันนี้คือย่างเสร็จ แล้ว กระบวนการแรกเสร็จไปแล้วอ่า โชว์ให้ดู
แล้วมันยากคือยากตรงไหนรู้ไหมยากตรงที่เราจะต้องปลาทูเขาจะมีก้าง
ตอนนี้ตอนนั้นตอนโน้นเราต้องเอาเนื้อปลาทูที่เราย่างแกะออกมาแล้วไปขยี้

เล่นดนตรีอยู่แถวเราเอ่ยชื่อได้ไหมฮะ

ตั้งแต่อู๊ดออกที่แรก เขาชวนเจ๊งอะก็เป็น

ไม่คนเขาไม่รู้เขาอยากรู้

แต่ก่อนก็เล่นแบบพวกเครือข่ายตะวันแดงอะไรพวกนี้นู่นนี่นั่น
ตะวันแดงเคยเล่นเหรอพี่เป็นลูกค้าประจำนะตะวันแดง

แกะไม่ไม่หั่นอย่างนี้หั่น

ก็อยากจะรู้ว่าเป็นลูกเต๋าหรือว่าเป็น ไม่ไม่ไม่

เดี๋ยวเราพร้อมบีบบีบบีบบีบเรียงไว้อย่างนี้

ถึงเล่นดนตรีตรงไหนแล้วนะคะ เล่น

และตัวเองไม่อยู่ดีมาเล่นดนตรีได้ยังไง
เริ่มแรกแล้วเนี่ยคือผมเป็นคนเรียนไม่เก่ง

ก็ ชอบดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆ เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดตัวเองเรียนไม่เก่งแล้วเนี่ยนี่นี่คนนี้ฟังนี่ดีเลยนะ ผ คือแล้วไง

คือคนจะเล่นดนตรีเขาต้องมีอุปกรณ์การเล่นดนตรี

หลังมาก็ยืมตอนเช้าก็สองสามวันเอาไปคืน จ้ะ
หลังๆมาก็สองยืมทีนึงปุ๊บยืมตอนเช้า อีกอาทิตย์หนึ่งเดือนเอาไปคืน ค่ะ

ใช่ เราหมุน ไงฮะ ว้าย โอ้ ค่ะ มีเงินอ่าเราหมุน
นี่คุณแกะเม็ดให้พี่ด้วยนะเดี๋ยวเราจะบีบ
คืองี้นะคะเราเราระย่นระย่อนะคะที่แอบทำ ก่อนคุณอู๊ด มาเนี่ย เอาแล้วดนตรีผมไป ถึงไหนแล้ววะ
ปลาทูนะคะลงไปนี่สูตรที่บ้าน

กำลังคุยเรื่องปลาทูอยู่ไม่ต้องพูด
ปลาทูนะคะลงไปแต่พองาม

ตาย วันเสาร์เผาวันอังคารนะฮะทุกอย่าง

ปลาตัวไหนแบบหน้าตาแบบสีโศก
เหมือนแบบนุษย์ป่วยอย่างนี้เราไม่เอา ไม่เอา

เราต้องเอาให้เขาตายร่าเริง มาดูที่ตายร่าเริง

อันนี้ดูตายทุกข์ยังโกรธอยู่

อันนี้ร่าเริงกำลังหัวเราะอยู่ปาก

ขิงแก่ก็ต้องกลางแก่กลางอ่อนก็เอา

พี่เนี่ยถ้าพี่ทำสมมุติพี่กินคนเดียว

อะคุณบีบมะนาวมาเลยทีนี้

น้ำทั้งนั้น ผมไม่กินเฮ้ยผมผมไม่ได้ไม่กินผมจะเอาไปกินบ้าน
อย่างนี้เราบิดได้อีกนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมล่ะ อะบีบมา อืมโอ้
บีบบีบกระจายกระจายสิ พี่ก็จะไม่พี่จะไม่คนเหรอฮะ คนสิ บีบมา
บีบมาชอบทานเปรี้ยวไหมเอางี้ก่อน จริงๆแล้วผมเป็นคนชอบกิน
เปรี้ยวหวาน แต่ว่าถ้าเกิด อ๋อพอพูดแล้วดีมากค่ะ เดี๋ยวต้องบอกเอ่อ
คุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะทำกับข้าวไทยๆเนี่ย
บางทีน้ำตาลตัดไปนิดนิดนิดเดียว น้ำตาลตัดไปแล้วใส่ทำไม
ตัดตัดตัดตัดตัดไปตัดรส ตัด รสอะนิดเดียวนะคะ ตัด รสชาติ
ตรง ไหนครับ ถนัดไหมตรงนี้ เดี๋ยวนะพี่ใส่นี่ไปเลย
นี่ใส่เยอะ มากเลยเนี่ย พี่เป็นคนที่กินชอบรสจัดนะฮะ เออ หมดใช่

เอาพริกค่ะพริก เผ็ดป่ะ ไม่เอาที่ พลิกพลิก ได้ได้หมดฮะ
เดี๋ยวคุณต้องชิมจะบอกให้ว่าเทคนิคการร้องเพลงให้เพราะต้องกินพริก
เหมือนพวกนกแก้วนกขุนทองใช่ไหม เขาเลี้ยงด้วยพริก ใช่เลยครับ อันเดียวกัน
หนูอ้น เดี๋ยวนะ คลุกละเอียดละออหรือยังเอางี้ก่อน จ๋า

ถ้าเราจะไปเชียงใหม่เนี่ยผมน่าจะถึงนครสวรรค์แล้วนะฮะ
ไม่ละเอียดย่าง ไม่อาอู๊ดหยิบซ่อมมาชิม มันขาดรสอะไรเราใส่ได้ ละเอียดละเอียดละเอียด
นิดนึง ก้างก้าง ก้างบ้าอะไรไว้ขิง เออก้างเออฉันกากแก้
คลุกคลุกอีกทีคลุกอีกทีค่ะพี่ว่าได้ละจริงๆคลุกก่อนสิพี่เพิ่ง

และเดี๋ยวนะคะเวลากินแกล้มเนี่ยถั่วเราจะไม่คลุกคลุกเข้าไปนะคะจะได้กรอบๆ
เป็นถั่วพิเศษที่แบบว่าหวงมาก แกล้มกับผัก
เองจะบอกวิธีการคั่วถั่วค่ะจะบอกนิดนึงว่า

ซื้อถั่วมาล้างน้ำ สะเด็ดน้ำแล้วคั่วทั้งที่เปลือกถั่วยังเปียกๆอยู่
ความกรอบของมันจะไม่กรอบแข็งมันจะกรอบนิ่มนวลเอาลองชิม
มันจะไม่กรอบแข็งปังอะ นี่ ค่ะผักผักอัน นี้ขอแนะนำนิดนึงนะคะเดี๋ยวนี้ ผมได้เนี่ยแต่จริงๆนี่เป็นเป็น
เพิ่งไปขโมยบ้านเพื่อนมาเขามีปาร์ตี้ เขา เรียกใบงา อันนี้ คือ
อันนี้เขานำเข้าแต่คิดว่าเมืองไทยก็น่าจะมีปลูกแล้ว
อันนี้ใส่เยอะไหมฮะ ผมชอบนะ เอา นะ ไม่ใส่ ฉันบอกแล้วเป็นผู้ดี
ไปไหนอะ อะ วางข้าง ๆเออเวลาจะกินเดี๋ยวฉันห่อ
อันนี้ชะพลูนะคะ ทองหลางก็ไปเด็ดบ้านเพื่อนคะน้าผักกาด
ไม่ใช่ปลูกนี่ปลูกปลูกวันอะไร ปลูกวันอะไร หืม
ไม่รู้เอามาตั้งสามสี่วันแล้วอะ จากบ้าน เพื่อนอะ โอ เค
จริงๆแล้วที่บอกว่าปลาทู เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ชิมได้รสหรือยังเดี๋ยว พี่ชิม อีกที มันได้ยังอะ เอาเผ็ดเผิดเอาให้เราชอบนะ โอเคนะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง

เมื่อปรุงเสร็จแล้วก็ใช้ทานกับผักสดนี่แหละค่ะ

มีตกค้างเหลือน้อยที่สุด มีวิธีใดกันบ้าง วิธีแรกง่ายๆเลยค่ะ
ก็คือการล้างผักด้วยการใช้น้ำไหลผ่านเป็นเวลาอย่างน้อย สอง นาที
แต่วิธีนี้ก็อาจจะเปลืองน้ำไปสักหน่อยค่ะ วิธีต่อมาที่จะแนะนำคือ
การใช้เบกกิ้งโซดาที่ใช้ทำขนมปังเนี่ยแหละค่ะ เพราะจะกำจัดสารตกค้างได้เป็นอย่างดี
จากนั้นก็นำไปล้างน้ำเปล่าสัก สองสาม ครั้งเพื่อทำความสะอาด
เพียงเท่านี้ผักเครื่องเคียงก็สะอาดแล้วล่ะค่ะ
จากเด็กที่ทุเรศทุรัง เด็กที่กระจอกงอกง่อย เด็กที่ไม่มีปัญญาหา
เด็กที่เกือบจะวิ่งราว เขาอันนี้สุดยอดเลยครับ

คือเรื่องจริง อยากอยากฟังตอนวิ่งราวไหม? เห็น ไหมคะ

เผื่อเอาไว้บางเผื่อเอาไว้ เตรียมใจไว้สักหน่อย
ความรักเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อย
ในชีวิตคนเรา